ส่งผลให้แถวบางประกงฉะเชิงเศร้า

เขาขับอยู่แล้วไปเจอน้ำฝน

ควบคุมไม่ได้มันก็เลยสไลด์ไป

มันแฉะเปียกมันก็ลื่นอะเนอะ

เข้าบางประกงที่ฉะเชิงเซานะครับเนี่ยฮะก็เป็นภาพนาทีที่รถพ่วง
สิบแปดล้อซึ่งมีนายวัชราวุฒิเพชรงาเป็นคนขับเขาขับขับมากำลังจะไปทาง
ตัวเมืองฉะเชิงเซามาจากทางด้านของครองด่าน
คุณผู้ชมพอถึงจุดนี้เนี่ยเมื่อวานอะ
ฝนมันตกเยอะแหละนะรถพ่วงเขาเสียหลักเพราะว่าเหมือนไปไปเจอกับน้ำที่มันเจิ่งนองบนถนน
ค่ะก็เลยข้ามเลนไปไปชนกับรถบรรทุกหกล้อที่เขาสวนทางมาคุณผู้ชมครับ
เต็มแรงทั้งสองคันก็เสียหลักแล้วคันที่เสียหลักข้ามมาเนี่ย
เข้าไปที่บ้านของประชาชนข้างทางอีกนะฮะซึ่งทำให้ทางด้านของนายนัทพลพวกดี
ซึ่งเป็นคนที่นั่งมาในรถบรรทุกหกล้อนั่นแหละนะฮะกระเด็นตกลงมาจากรถ
แล้วอยู่ใต้ท้องรถอาการสาหัสและสุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนคนขับนะฮะนายสาธิตสินทงอายุสามสิบสองปีอันนี้
บาดเจ็บนะครับติดอยู่ข้างในก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือออกมา
นะสุดท้ายก็ปลอดภัยไปหนึ่งแต่ว่าหนึ่งคนนั้นเสียชีวิตนะครับ
ส่วนคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อคันต้นเหตุเนี่ยที่เสียหลักข้ามเลนไปนายวัชราวุฒิเนี่ย
ก็บาดเจ็บเหมือนกันติดอยู่ในรถนะฮะก็ต้องช่วยการประถมพยาบาล
ก่อนนำตัวออกมาจากรถแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ถ้าอาการดีขึ้นเดี๋ยวจะมีการเรียกมาสอบประคำเพิ่มเติมต่อไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากเรื่องของฝนตกถนนลื่นนะครับ สัญจรก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ